ดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ต้องตามกัน
เรื่องของการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของผู้ต้องขังชาย
ที่เรือนจำกลางสมุทรปราการเนี่ยนะคะ
คือเรื่องนี้ยังคงต้องตามกันต่อ
สรุปแล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไร
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมีโอกาส
ได้ไปพูดคุยกับแฟนสาวของผู้ตาย

ทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่รวมถึงแฟนเนี่ย
ดำเนินการยังไงต่อทั้งรูปคดี
ซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวเราเท้าความ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนที่มาที่ไปของเรื่องนี้

โดยแฟนของผู้ต้องขังคือคุณเดียเนี่ย
เธอมีการโพสต์ คือส่งเรื่องไป

ต้องการที่จะขอความเป็นธรรม
บอกว่าแฟนของเธอต้องจบชีวิต

แฟนของเธอคือนายพัฒนาชิรพงศ์
บุญยเสมาอายุ สามสิบสี่ ปี

คือโทษจำคุก สาม ปี เก้า เดือน

เป็นสีม่วงทั้งแผ่นหลังเลยนะคะ
แขนซ้ายก็มีรอยเขียวช้ำรอยถลอก
หูก็มีรอยเหมือนกับถูกตี
ข้อมือทั้งสองข้างก็มีรอยเหมือนถูกมัด

บอกว่าโดนซ่อม

แต่มีแฟนเธอเสียชีวิตอยู่คนเดียว

คือการฝึกวินัยมีการลุกนั่งกลิ้งไปกับพื้น

ถ้าเกิดว่าโดนซ่อมทำไมบาดแผลถึงถึงไม่สอดคล้องกันเลย

บอกว่าเสียชีวิตจากขาดอากาศหายใจ

ถูกกระทำรุนแรงกับทางร่างกายก็ได้

เธอก็ต้องการที่จะร้องขอความเป็นธรรม

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปที่สาราสามวัดทุ่งครุ

สาเหตุการเสียชีวิตของแฟนนุ่มครั้งนี้
เชื่อแน่นอนเลยว่าเกิดจากการถูกซ้อม

ปฏิบัติตัวดีมาตลอดเลย
ได้เลื่อนขั้นเป็นนักโทษชั้นดี
ทีนี้ก็ไม่อยากเชื่อว่าต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้

วันสองวันก่อนเสียชีวิตยังคุยกันปกติอยู่เลย
แล้วสุดท้ายต้องมาจากกันโดยที่ไม่ได้ร่ำลา
ส่วนทางครอบครัวเองก็ยังยอมรับการสูญเสียลูกชาย
ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวไม่ได้นะคะ

ยังไงก็ตามจะดำเนินการตามกฎหมาย
เพื่อที่จะร้องขอความเป็นธรรมให้กับแฟนนะคะ
ฟังเสียงคุณเดียนะคะ สภาพบาดแผลในร่างกายแล้วก็อย่างที่แบบทุกคนได้เห็นนะคะ มันก็ไม่น่าจะเกิดจากการสำลักอาหาร แล้วก็ขาดอากาศหายใจค่ะ คิดว่าการเสียชีวิตในครั้งนี้ครับผมมาจากการถูกซ้อมหรือการถูกทารุณกรรมของเจ้าหน้าที่ในเรือนจำ ในความคิดเห็นเรา ก็ ก็ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็คือสันนิษฐานไว้ว่า
จะเป็นแบบนั้นเพราะว่าจากที่เขาแจ้งมาว่าเป็นการแบบเหมือนฝึกวินัยอะค่ะ

ก็คือไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
เพราะว่าบาดแผลมันก็จะไม่น่าจะเยอะ
หรือว่า รุนแรงขนาดนี้ค่ะ
ปกติเขาจะเป็นคนแบบสนุกสนานล่าเริงอยู่แล้วค่ะ
เขาก็พูดจาหัวเราะมีความสุขดี
ก็ไม่ได้มีปัญหาหรือว่ามีอาการอะไรเลยค่ะ

เพราะว่าก็ยังพูดกันอยู่ว่าเดี๋ยววันศุกร์มาเร็วนะ

ก็พูดกันแบบนี้อยู่แล้วทุกครั้งที่ไปเยี่ยม
ทุกคนก็แบบแย่กันไปหมดอะค่ะ
สภาพจิตใจก็แบบไม่ดีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเสาหลักได้ค่ะเพราะว่าเขามีลูกสามคนนะคะที่อยู่กับพ่อกับแม่เขา
ก็คือเขาก็ต้องดูแลลูกค่ะ

ตอนนี้ก็ ทางครอบครัวก็ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของตำรวจกระบวนการยุติธรรมต่อไป
ว่าเขาจะจับตัวคนผิดมาลงโทษยังไงต่อไป
เพราะว่า สภาพศพทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วว่ามัน รุนแรงเกินไปค่ะ

อยากให้เขาลองคิดดูค่ะว่าคนถ้าคนคนนี้เป็นคนที่คุณรัก

ทำอะไรผิดมากมายขนาดนั้น
หรือถ้าเขาทำผิดก็ไม่สมควรที่จะทำถึงขนาดนี้
คิดว่าเขาทำเกินไป

ที่คุณเดียได้มีการโพสต์เอาไว้
ก็โพสต์คลิปเป็นภาพถ่ายคู่กับแฟนนุ่ม
แล้วก็มีข้อความบางช่วงบางตอนด้วยนะคะ
บอกว่าหนูยังอยู่ตรงนี้ข้างพี่เสมอนะ
เหตุการณ์มันอาจจะพรากร่างกายพี่ไปจากหนู
แต่มันพรากความรักที่เราสองคนมีให้กันไม่ได้

ขอบคุณรอยยิ้มเสียงหัวเราะกำลังใจ
ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของหนู
หนูเชื่อที่พี่บอกหนูเสมอว่า
จากครอบครัวหนูแล้วไม่มีใครรักหนูเท่าพี่
หนูเชื่อแล้วเพราะตลอดเวลาห้าปีห้าเดือนยี่สิบสี่วัน
พี่พิสูจน์ให้หนูเห็นมาตลอดว่าพี่รักหนูมากแค่ไหน
หนูขอโทษที่หนูไม่สามารถเอาร่างของพี่มาเข้าพิธีศาสนาเราได้
แต่พี่เชื่อเถอะว่าอัลล้อรับรู้แค่นี้ก็พอแล้ว
หนูจะเอาตัวคนผิดมาลงโทษจะสู้ให้ถึงที่สุด
ทำไมเขาต้องทำกับพี่ขนาดนี้
หนูขอโทษที่ช่วยอะไรพี่ไม่ได้รักสุดหัวใจ
ซึ่งพอโพสต์นี้แชร์ออกไป
ก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจกับคุณเดียเยอะเลย
รวมถึงให้กำลังใจกับครอบครัวของฝ่ายชายด้วยนะคะ ครับ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีการชี้แจงออกมาจากทางกรมรัชธรรม
โดยพันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชธรรมนะครับ
ท่านบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในเรือนจำ

เนี่ยอันนี้ทราบเรื่องแล้วนะครับ

พบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวสืบเนื่องจากทางเรือนจำ

ผู้ต้องขังที่เสียชีวิตรายนี้เข้าไปเกี่ยวข้องกับ
การรับยาเสพติดเข้ามาภายในเรือนจำ

แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าทางเรือนจำ
กระทำการเกินกว่าเหตุหรือไม่
จนทำให้ผู้ต้องขังรายนี้เสียชีวิตหรือไม่
ซึ่งทางกรมราชธรรมก็เลยตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ

ได้ออกคำสั่งย้ายนายกริจวงเวท
ผู้บัญชาการเรือนจำกลางสมุทรปราการ

ผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์นะฮะก็คือย้ายไปเป็นผู้ตรวจนะครับย้ายเข้าเข้ากรมไปก่อนนะครับ แล้วก็ ให้นายวินัยนายวิชัยโชติปฏิเวชกุลผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครสวรรค์มา
รักษาการในตำแหน่งผู้บัญชาการเรือนจำกลางสมุทรปราการแทนนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอีกสี่นายนะครับ
ที่ก่อเหตุกันเนี่ยนะครับก็ให้ย้ายเจ้าหน้าที่ไปที่เรือนจำพิเศษธนบุรีสองนาย
แล้วก็เรือนจำกลางจังหวัดฉะเชิงเซาอีกสองนายนะครับจะได้เป็นการเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม
ซึ่งก็จะได้ไม่มีผู้เกี่ยวข้องกับกรณีนี้อยู่ในพื้นที่เดี๋ยวจะไปขัดขวางไปบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับ
ทางอธิบดีกรมรัชธรรมบอกว่าหากพบมูลความผิดวินัยร้ายแรงหรือว่าจะไม่ร้ายแรงอะไรก็แล้วแต่
ยังไงก็ต้องมีการลงโทษนะครับเพราะว่าโทษเรื่องนี้เนี่ยสูงสุดคือถึงขั้นไล่ออกหรือว่าปลดออกอยู่แล้ว
โดยกรมราชธรรมประกาศเจตนารมณ์มาอย่างชัดเจนว่าให้ยกเลิกเรื่องการลงโทษที่โหดร้ายทารุณ
เน้นย้ำไปยังผู้บริหารและเจ้าหน้าที่รัชธรรมทุกระดับอยู่แล้วนะครับ
ถ้านักโทษในเรือนจำทำผิดมันก็มีหลากหลายวิธีการ

อย่างเช่นงดเยี่ยมญาติมาเยี่ยมไม่ได้เลย
หรือว่าถ้าจะทำโทษก็ต้องลักษณะออกกำลังกาย
หรือถ้าเขาทำแบบผิดอาญาทำผิดกฎหมายเกิดขึ้นในเรือนจำ

เขาก็จะต้องถูกดำเนินคดีเพิ่มแล้วก็ถ้าผิดอีกก็รับโทษเพิ่มนะครับ
ซึ่งมีรายงานแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการสอบสวนเนี่ย
มีรายงานข่าวเป็นรายงานข่าวนะครับ
จากชุดสอบสวนเกี่ยวกับความผิดที่เกิดขึ้น

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ราชธรรมประมาณสิบคนนะครับ
ที่ไปทำร้ายนักโทษชายคนนี้นะครับ
สั่งซ่อมด้วยการตีด้วยกระบอง

กลิ้งตัวไปมาบนพื้นคอนกรีต

ร่วมกันใช้ น้ำสาดไปยังตัวผู้ต้องขัง

ระหว่างนั้นก็มีการนำกุญแจมือพลาสติก

โดยใช้เวลาซ่อมนานเกือบครึ่งวันเช้านะ
ก่อนจะปล่อยให้ไปรับประทานอาหารกลางวัน
แล้วนักโทษคนนี้ก็สำลักข้าวเสียชีวิตในเรือนจำ

รายงานข่าวจากคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาสอบสวนเรื่องนี้บอกว่า
เบื้องต้นถือว่ามีคดีมีมูลการกระทำเกินกว่าเหตุ

เพราะผู้ตายไม่ได้เสียชีวิตในทันที
แต่ก็เสียชีวิตจากการสำลักอาหารในภายหลัง
ซึ่งเป็นผลจากการกระทำของเจ้าหน้าที่

ได้ดำเนินการชนะสูตรศพแล้วพบว่าเสียชีวิตจากอาหารติดหลอดลม
แต่เนื่องจากมีบาดแผลตามร่างกายจึงทำให้ญาติผู้เสียชีวิต
เกิดความไม่เข้าใจและเรียกร้องขอความยุติธรรม
ว่าการเสียชีวิตของผู้ต้องขังนายนี้
มีสาเหตุเริ่มต้นมาจากการลงโทษของเจ้าหน้าที่รัชธรรมหรือไม่
คือจริงกรณีนี้เนี่ยก็จะต้องรอนะ
รอผลผ่าพิสูจน์แบบละเอียดมายืนยันอีกทีหนึ่ง